ชายชาวมงที่ถูกกลุ่มคนร้ายลักพาตัวไปจากพื้นที่เขาค้อเพชรบูรณ์นะฮะ
ล่าสุดตำรวจจับกลุ่มตัวหนึ่งในผู้ร่วมก่อเหตุได้แล้ว
แล้วพอขยายผลไปดูเนี่ยฮะ โอ้โหน่าเศร้ามาก ค่ะ
ถูกฆ่าและเผาอำพรางอยู่ที่พิษณุโลกครับ
อ้าวแล้วต้องขยายผลต่อนะฮะเพราะนี่คือการจับกลุ่มหนึ่งในผู้ร่วมก่อเหตุ
แสดงว่ามีอีกหลายคน ที่อาจจะสมรู้ร่วมคิดกัน ค่ะ
ย้อนกลับไปครับช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
เมียของนายเจริญกิจแซ่หล่อครับเป็นชาวมงค์อยู่ที่เพชรชบูรณ์
ร้องขอความช่วยเหลือกับตำรวจบอกว่าเมื่อวันที่สามเมษายนเนี่ย
นายเจริญกิจแฟนของเธอขับรถไปรับหมอผีเพื่อจะไปทำพิธีที่บ้านน้องสาว
ก็เป็นความเชื่อของกลุ่มชาติภัณฑ์แล้วก็ของชาวบ้านในพื้นที่
มีเธอมีน้องสาวน้องเขยนั่งรถไปด้วย
พอมาถึงถนนสาย สิบสอง พิษณุโลกหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
กลุ่มคนร้าย ขับรถมาประกบลงข้างทางก่อนจะใช้ปืนยิงที่ขานายเจริญกิจ
แฟนของเธอแล้วก็ลากขึ้นกระบะไปดื้อเลยครับ นี่ฮะคลิปเหตุการณ์
ลากขึ้นกระบะแล้วขับหลบหนีไปทางจังหวัดพิษณุโลกเฮ้ยอุกอาจมาก
บอกนี่กลางวันแสกนะเนี่ย จากนั้นครับ ตำรวจสืบสวนทราบว่า
ผู้ก่อเหตุมีกันห้าคน ออกหมายจับไปบ้างแล้ว ล่าสุดตามจับกุมตัว
นายเกียรติชัยคนนี้ครับคนกลางนะฮะจับกลุ่มได้แล้วอายุ สามสิบสี่ ปี
เป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อเหตุแล้วก็ยังมีอีกสี่คนนะครับ
ปีกซ้ายปีกขวาที่เห็นหน้าจอครับคุณผู้ชม ตอนแรกเจ้าตัวให้การภาคเศษ
คือรับบ้างไม่รับบ้าง แต่พอถูกสอบหนักเข้าหนักเข้าสารภาพครับ ค่ะ
เอาศพนายเจริญกิจไปเผาอำพรางที่กระท่อมแห่งหนึ่งในจังหวัดพิษณุโลก
อยู่ไม่ไกลกันจากจุดที่พบกระบะคันที่ก่อเหตุที่ถูกเผาไปก่อนหน้านี้
คือถ้าจำกันได้เนี่ยฮะกระบะคันนี้เคยมีข่าวว่าไปเจอกระบะว่าถูกเผา
จากจุดที่เจอกระบะถูกเผาและจุดที่เอาร่างของผู้สูญหาย
คือนายเจริญกิจไปเผาอำพรางเนี่ยไม่ได้ไกลกันนะฮะ
ตำรวจไปตรวจสอบที่กระท่อมหลังหนึ่งครับในพื้นที่อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก
ตามคำให้การของนายเกียรติชัยครับ กระท่อมหลังนี้นะฮะสภาพก็จะเหลือแต่เสาละ พบร่างของผู้ตายถูกเผาพร้อมกระท่อมเลยเนี่ยฮะก็จะเหลือแต่เศษซากแล้วก็ตอ
สภาพศพท่อนบนไหม้เป็นตอตะโกเลยเหลือสภาพแค่ท่อนล่างครับ
โดยรอบพบวัตถุพยานมีกุญแจรถยนต์พร้อมกับรีโมท
มีปลอกกระสุนปืนไม่ทราบขนาดหนึ่งปลอก มีขวดน้ำพลาสติก ก็มั่นใจว่า
ร่างที่เจอที่ถูกเผาเนี่ย น่าจะเป็นศพนายเจริญกิจ ตามคำที่
ผู้ต้องหาให้การกับตำรวจอย่างไรก็ตามครับ ตรวจพิสูจน์ยืนยัน
อีกครั้งอย่างชัดเจนก็ต้องส่งตรวจ ดี เอ็น เอ พิสูจน์ยืนยันตัวบุคคลอีกครั้ง
ขณะเดียวกันตำรวจภูธรภาคหกครับนำหมายค้นไปที่บ้านพัก
นายอนวัฒน์ ที่อำเภอพบพระจังหวัดตากเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาคดีนี้ด้วย
ไปเจอรถต้องสงสัยสองคันคือกระบะสีขาวและกระบะสีดำ
คาดว่าเป็นยานพาหนะที่ใช้ในการขับหลบหนี แล้วก็นำตัวไปสอบปากคำครับ
นายอนวัฒน์นั้นยอมรับว่าร่วมก่อเหตุกับนายเกียรติชัยจริงฮะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยพาตัวไปชี้จุดที่เผาศพ ก็เป็นจุดเดียวกันกับที่ตำรวจ
เพิ่งไปตรวจสอบ ที่พิษณุโลกอะกระท่อมที่ผมบอกว่าไปถึงแล้วก็
เจอแต่เสาแล้วแล้วก็เจอร่างคนที่ไหม้ครึ่งหนึ่ง
เหลือแต่สภาพครึ่งล่างเนี่ยนะฮะ จุดเดียวกันเลยครับ
แสดงว่าตอนนี้เนี่ยผู้ต้องหาในคดีจับกุมได้แล้วสอง
จากเบื้องต้นมี ห้า คนนะครับ
แจ้งข้อหาคือร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
ความผิดตามพรบอาวุธปืนนะครับ
และความผิดฐานพกพาอาวุธปืนและกักขังหน่วงเหนี่ยวผู้อื่น
นี่คือสองคนที่จับแล้วครับอนวัฒน์ และเกียรติชัย
ส่วนอีกสามคนพนักงานสอบสวนจะรวบรวบรวมพยานหลักฐาน
ขอสารอนุมัติหมายจับคาดว่าอีกไม่นานนี้
จะล่าตัวได้ครบแก๊งแน่นอนเดี๋ยวติดตามความคืบหน้ากันต่อครับ